เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทย ประเทศเดียว
ที่อื่นเขาไม่มี หรือมีก็น้อย เขาไม่ทำกัน
ยกตัวอย่างเช่น ประเทศอื่น
พอเลือกตั้งเสร็จ รู้ผลการเลือกตั้ง
การเมืองก็เดินเข้าสู่โหมดที่ว่าฝ่ายที่ชนะการเลือกตั้ง
ฟอร์มรัฐบาล เตรียมจะเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ
ฝ่ายที่พ่ายแพ้เขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้
ยอมรับคำตัดสินของประชาชน เขาก็เตรียมตัวถอยกลับลงมาเป็นฝ่ายค้าน

รอให้ครบสี่ปี แล้วค่อยมาเลือกตั้งสู้กันใหม่
ถ้าประชาชนเห็นว่ารัฐบาลใหม่ทำได้ดี เขาก็เลือก ให้เป็นรัฐบาลต่อ
ถ้าประชาชนเห็นว่าทำไม่ดี ทำไม่ได้เหมือนที่พูด
เขาก็ไม่เลือกต่อเขาก็กลับไปเลือกฝ่ายค้านต่อได้
กติกาพื้นฐานเป็นอย่างนี้กันทั้งโลก
ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แต่ว่านี่ประเทศไทย
นี่เลือกตั้งกันเสร็จ ก็ต้องมานั่งลุ้น
ลุ้นกันเป็นรายวัน กับความไม่ปกติที่กำลังเกิดขึ้น
เกิดขึ้นเป็นรายวัน เช่น ลุ้นว่าฝ่ายชนะเนี่ย
จะจับมือกันตั้งรัฐบาลไหมได้ไหม
ที่จับไม้จับมือแถลงข่าวกันแล้วแถลงข่าวกันอีกเนี่ย
แล้วก็ลุ้นกันว่าฝ่ายแพ้เลือกตั้ง จะมีกลยุทธ์อะไรที่จะมาพลิกเกม
ให้กลับมาเป็นรัฐบาลได้อีกไหม นี่ มันอะไรกันครับนี่
ทำไมเราต้องมานั่งรุ้นเรื่องแบบนี้ ในเมื่อประชาชนตัดสินกันแล้ว
ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับประเทศอื่น ที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตยเหมือนเรา
แล้วก็ดูสิครับเนี่ยระหว่างที่รอลุ้น
ไอ้ที่ผมบอกว่าอะไรอย่างที่รอลุ้นก็มีอะไรแปลกๆลุ้นขึ้นมาผุดขึ้นมาเรื่อย
เช่น เรื่องที่ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานเรื่องแนวคิดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ที่เป็นข้อเสนอของสวจเด็จอินสว่าง ที่อยู่ดี
ก็มีอาการคล้ายๆกับละเมอออกมาว่า เราควรจะยกเว้นการใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรานะ
เพื่อจะตั้งรัฐบาลแห่งชาติ คือเอาพรรคมาร่วมเป็นรัฐบาล
เอาข้อดีของทุกพรรค มาใช้เป็นประโยชน์เป็นนโยบายบริหารประเทศ
รวมถึงพรรค สองลุง รทสชพปชรก็ให้เอามา
เพื่อยุติความขัดแย้งในบ้านเมือง นี่ ข้อเสนอของสวจเด็ด
คนที่สติดีๆคนที่จิตสมประกอบ อ่านแล้วก็อยู่ในอาการตะลึงงัน
มึนงงไปตามตามกัน บางคนถามว่าจะบ้าเหรอครับท่าน
ท่านเป็นสวก็ต้องพูดเพราะกับท่านหน่อย
แต่ว่าสุดท้าย ประเทศนี้ก็ ยังมีพระคุ้มครอง
พระที่คุ้มครอง ยังดลบันดาลใจให้ใครต่อใครออกมาลุมคัดค้านกันเต็มไปหมด

ฝ่ายเดียวกันหรือเป็นคนละฝ่ายคนละพวก
คือไม่เห็นด้วยกับสวจะเด็ด
เราจึงเห็นหัวข่าวเช้าวันนี้หลากหลายเลยครับ
ลุมยำไอเดียรัฐบาลแห่งชาติ รุมยำไอเดีย
บาลแห่งชาติ บางฉบับบอกว่าแห่จวกรัฐบาลแห่งชาติ
เป็นการฝันกลางแดด ถือว่าขัดฉันทามติ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาพิธาสวน จะมีแต่รัฐบาลแห่งประชาชน
นี่ มาเป็นแถวเลยครับเช้าวันนี้
แล้วไปดูแต่ละคำคัดค้านเนี่ย มีเหตุมีผลมีน้ำหนัก หนักแน่นทั้งนั้น
แม้กระทั่งผู้บริหาร พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐหรือพรรคสองลุง
ที่ถูกมองกันว่า เอ๊ะเขาจะได้ประโยชน์จากการเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
เขาก็ไม่เอาด้วย นี่คนนี้คุณบุญสิงห์ วรินทรักษ์ จากพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
กับคุณวิทยาแก้วพาราได จากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็ออกมาคัดค้าน คัดค้านทั้งคู่เลยครับ
ฉะนั้นที่ขีดเส้นใต้เมื่อวานว่า เออข้อเสนอของสวจเด็จเนี่ย
อาจจะสอดคล้องรองรับกับสิ่งที่คนในสองพรรคลุงต้องการ
คือจะได้มาเป็นรัฐบาลไม่ใช่แล้วครับ
ก็แปลว่าข้อเสนอของสวจะเด็ด ไม่เกี่ยวกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐไม่เกี่ยวกับสองลุงว่างั้นเถอะ
นั่นเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ ก็น่าจะจบไป จุดไม่ติดครับ
มาถึงเรื่องการถือหุ้นสื่อของคุณพิธา โอ้ยนี่ก็ต้องคอยลุ้น
ลุ้นว่าคุณพิธา จะผิดหรือไม่ผิด เพราะชาวบ้านอย่างเราเราฟังแล้วงงง
มันมีช่องทางของกฎหมายหลายช่องมีแง่มุม ที่จะออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
แต่ที่จะไปกันใหญ่ก็คือว่า คนไปตีความว่าถ้าคุณพิธาผิด
อาจจะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ
หรือเลือกตั้งในเขตที่ก้าวไกลชนะสสเขตเท่านั้น
เพราะเขาอ้างว่า เมื่อคุณพิธาขาดคุณสมบัติ
แล้ว เป็นตอนเป็นหัวหน้าพรรค ไปเซ็นชื่อรับรองให้ลูกพรรคคนนั้นคนนั้นคนนี้คนโน้น
ไปยื่นสมัคร สอสอกับกกต.
เอาในเมื่อหัวหน้าพักขาดคุณสมบัติ
ไอ้ที่ไปเซ็นอะไรต่ออะไรส่งสสเนี่ย ก็ต้องเป็นโมฆะสิ
นี่ คิดให้มันเตลิดเปิดเปิง ไปถึงขนาดนั้น
คนฟังก็อ้าปากค้างว่าเฮ้ย เพิ่งเลือกตั้งกันหยกหยก
นี่จะเลือกตั้งกันใหม่อีกแล้วเหรอ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณธงทองจันทรางสุโพสต์มาถามผมว่า

ครับ เราจะไปกันทางนี้จริง
เหรอครับ มือกฎหมายอย่างอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิน
อดีตอธิการรามคำแหง บอกว่าเลือกตั้งซ่อม
ห่างไกลมาก นายพิธาลงนามส่งคนละสมัคร
ในฐานะหัวหน้าพักไม่ใช่ฐานะสสหรือนายก
ความเป็นหัวหน้าพักถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วข้อบังคับพักก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องถือหุ้นหรือไม่ถือหุ้น
ยิ่งยกคำวินิจฉัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาด้วย
คนละเรื่องกันเลยแปลว่า อาจารย์ชูศักดิ์มองว่ามันจะไม่ไปถึงขั้นนั้น
ไม่ไปถึงเลือกการตั้งเลือกตั้งซ่อม
ไม่ว่าจะทั่วประเทศหรือเฉพาะเขต ที่ก้าวไกลได้รับเลือกตั้ง
คุณรังสิมันโรม โฆษกพรรคก้าวไกล
ก็ตั้งคำถามว่า ทำไมต้องใช้กระบวนการอย่างนี้
ทำแบบนี้บ้านเมืองจะวุ่นวายหรือไม่
เท่ากับไม่เคารพต่อประชาชน
ที่มีเจตจำนง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า
ฉะนั้น สองเรื่อง ทั้งเรื่อง รัฐบาลแห่งชาติ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะจบไปแล้ว
แต่ว่าเรื่อง หุ้นคุณพิธา
ที่เผลอจะลากยาวลามปามกระเจิดกระเจิง
ไปถึงต้องเลือกตั้งซ่อมหรือเลือกตั้งใหม่

อันนี้ก็ ต้องย้อนคำถาม ของท่านอาจารย์ธงทองจันทรังสุว่า
เราจะไปกันทางนี้จริงเหรอครับ
นี่คือ บรรยากาศและความเป็นไปของประเทศไทย
หลังการเลือกตั้งซ่อมผ่านไปหยกหยก
มันดูเหมือนจบครับ แต่ไม่จบ

แต่ไม่รู้จะรับรางวัลได้ไหม

ขีดเส้นใต้ว่านี่คือไทยแลนด์